ที่อุดรธานีข่าวใหญ่เหมือนกันเลยนะคะ
เจ้าของโรงงานลูกชิ้นแล้วก็หมูยอจังหวัดอุดรธานีค่ะ

คือตำรวจเนี่ยมีการขู่กันโชคทรัพย์เขาเจ็ดหมื่นบาท
แล้วก็เรียกเก็บสวยเขาอีกเดือนละห้าพัน

นี่แหละค่ะเป็นเอกสารสำเนาภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เป็นภาพกลุ่มชายชะกันนะคะ

เดินอยู่ในโรงงานลูกชิ้นหมูยออรินชัย
ที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
คือมันเป็นหลักฐานส่วนหนึ่งที่นายสุเทพแก้วเวียงชัย

สามีภรรยาเจ้าของโรงงานเนี่ยเอามามอบให้กับตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
ตั้งใจมาแจ้งความเอาผิดชายชะกันที่อ้างตัวเป็นตำรวจ
ป้องกันและปราบรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
คือ ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีที่เขาแอบอ้างคนนี้
เขาขู่กันโชคทรัพย์แล้วก็ขอเรียกเก็บสวยรายเดือนกับเจ้าของโรงงาน
เหตุการณ์เกิดขึ้น สาม กันยายนที่ผ่านมาค่ะ

เขาเนี่ยเปิดโรงงานทำลูกชิ้นแล้วก็หมูยอมาสองปีแล้ว
มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
โดยก่อนเกิดเหตุมีลูกค้าโทรมาสั่งหมูยอสองร้อยกิโลกรัมราคา ห้าพัน บาท
ให้ไปส่งที่ลานจอดรถในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ก็ให้คนงานนำหมูยอไปส่งให้กับลูกค้านะคะ

มีผู้ชายห้าถึงหกคนกรูเข้ามา
อ้างบอกว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

ถามหาเลขประจำตัวผลิตภัณฑ์อาหารหรือว่าออย.

เขาก็บอกไม่มีก็เลยถูกคุมตัวไปที่โรงงาน
จากนั้นกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ก็เข้าตรวจค้นโรงงานเลย
แล้วก็แจ้งบอกว่าโรงงานนี้ไม่มีใบอนุญาต

ก็คุมตัวนายสุเทพและภรรยาไปกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจจังหวัดตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีด้วยนะ ไปสอนอเลย ครับ

กับการไม่ต้องถูกดำเนินคดี
ตัวเขากับภรรยาคือนายสุเทพกับภรรยาเนี่ย
ก็รู้สึกว่าแบบนี้มันจะยังไงล่ะ
แล้วคนที่เรียกเป็นตำรวจด้วยเขาก็กลัวสิ

พอให้เงินไปแล้วยังไม่จบนะคะ
ชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจยังบอกด้วยว่า
ต้องจ่ายอีก ห้าพัน บาททุกเดือน
โดยวันที่สามทุกวันที่สามจะมีตำรวจไปเก็บเงิน
พอบอกเสร็จปุ๊บก็ปล่อยตัวทั้งคู่กลับมา
โดยมีตำรวจขับรถตามมาส่งด้วย
เพื่อลบภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงงาน
แต่ตัวเขาเนี่ยกู้ภาพมาได้ก็เลยเอามาเป็นหลักฐานซะเลย
กลัวความปลอดภัยครับ แล้วทีนี้ จะมีการเก็บส่วยใน โรงงานเดือนละ ห้าพัน บาท ทุกวันที่สาม เขา เก็บกับเราไป

นายเจษฎาปานถึกผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีบอกเลยนะคะว่า

ชายชะกันกลุ่มนี้เป็นตำรวจจริงนะคะ
มีตั้งแต่ยศพันธ์ตำรวจโทหัวหน้าชุด
พันธุ์ตำรวจตรีรองหัวหน้าชุดแล้วก็ดาบตำรวจ
แต่งกายนอกเครื่องแบบขับรถกระบะสีบรอน

มีตำรวจยศพันตำรวจเอกตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเป็นคนดูแลด้วย
โดยนายเจษฎาก็บอกค่ะว่าทางโรงงานเขามีใบอนุญาตครบถ้วนถูกต้อง
ส่วนเลขออยก็อยู่ระหว่างดำเนินการขอ
แต่เนื่องจากผู้ถูกร้องเป็นข้าราชการตำรวจ
ก็เลยต้องส่งเรื่องไปที่สำนักงานป้องกันและปราบรามการทุจริต
ภาครัฐเขตพื้นที่สี่ขอนแก่นอีกทางหนึ่งด้วย
ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีมีคำสั่งลงมาแล้วนะคะ
ให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
และมีคำสั่งให้ตำรวจชุดนี้ออกจากราชการไว้ก่อน
เพื่อดำเนินการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรงด้วย